มาดูความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
ช่วงกลางดึก ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ที่มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถกระบะมา
แล้วก็ก่อเหตุเอาปืนยิงใส่คนขับรถกระบะถูกยิงเขาที่กลางอก
แล้วเขาก็กัดฟันขับรถต่อแต่สุดท้ายเนี่ยวูบแล้วก็ไปพุ่งชน
เสาไฟฟ้าตรงนี้ค่ะที่วงเวียนนาฬิกา
ทำให้ตัวผู้หญิงที่นั่งหลังคนขับที่ชื่อว่าน้องเจน
เป็นน้องสาวของคนขับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเสียชีวิตนะคะ
คนขับรถกระบะคันนี้นายปฐมพงศ์วิชิตเดชาอายุ๒๔
และน้องสาวที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวชวัญญาวิชิตเดชาอายุสิบแปดหรือว่าน้องเจน
ส่วนเพื่อนที่นั่งไปในรถก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสืบสวนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
มีการออกหมายจับแล้วก็จับผู้ต้องหาได้แล้ว
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นายสุรชัยยางสง่าหรือปุ้ยอายุสามสิบแปดเป็นคนใช้ปืนยิงค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่านายพิริยะใจซื่อหรืออันอายุ๑๘
ตำรวจสพบ้านโป่งขอออกหมายจับแล้วก็จับได้
จับได้พร้อมของกลางปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
นำตัวไปทำแผนเนี่ยค่ะสามจุดนะคะที่ลานจอดรถหน้าสถานบันเทิง
จุดยิงก่อนถึงร้านยางและเส้นทางก่อนถึงหอนาฬิกา
ที่จุดที่ทำให้รถของนายปฐมพงศ์พุ่งชนนะคะ
ทำให้น้องเจนคอหักเสียชีวิตขาดที่
ทีนี้นายสุรชัยมือปืนสารภาพว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวผับ
เพื่อนในกลุ่มไปเขม่นกันกับกลุ่มคู่อริเก่า
จนตำรวจต้องเข้ามาห้ามจับแยก
แต่ว่าต่อมาเพื่อนโทรไปบอกว่าให้กลับมาที่ร้าน
เพราะกลุ่มคู่อริยังจับกลุ่มกันอยู่ที่ลานจอดรถหน้าผับ
ก็เลยเรียกนายพิริยะให้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงหน้าผับ
มาด้วยกันเอาปืนมาด้วยพอมาถึงเห็นกลุ่มคู่อริ
รถของกลุ่มคู่อริพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า

ตัวเองก็เลยหนีไปกบดานที่บ้านญาติทางภาคใต้

สาเหตุก็คือเมาอะ แล้วก็อยากจะใช้ปืนยิงโชว์เพื่อน
ทั้งที่กลุ่มนั้นไม่ได้เป็นคู่อริกับตัวเองซะด้วยซ้ำนะ
ขณะที่ ไม่ตั้งใจยิงใครครับ ไม่มีครับ
ส่วนพี่สาวของน้องเจนนะครับบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังโทษตัวเองอยู่นะฮะ
ที่ทำให้น้องต้องเสียชีวิตเพราะว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
แนนบอกว่าเป็นคนที่ชวนน้องเจนไปเที่ยว แต่ขากลับ
ไม่ได้พาน้องกลับด้วยเพราะว่าน้องบอกว่าจะติดรถคันที่เกิดเหตุอะ
จะไปแวะกินข้าวกันก่อนยืนยันว่าไม่รู้จัก
ส่วนตัวรู้สึกโกรธแค้นและไม่ขอยกโทษให้กับผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากครอบครัวต้องสูญเสียน้องเจนไปซึ่งเป็นทั้งแก้วตาดวงใจของคนในบ้าน
นอกจากนี้พี่สาวของน้องเจนเขาบอกว่าในช่วงของการเกิดเหตุที่ว่า
มีขมงเขม่นทะเลาะวิวาสอะไรเนี่ยในในผับเนี่ย
ยืนยันว่า ไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุ
คือคนยิงเพราะว่าความเมา
แต่จะต้องมีคนสั่งการนะจึงมาไล่ยิง
ขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมาลงโทษให้ได้

จริงเมื่อกี้หนูใจนี่ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเออ
หนูไม่ได้ว่าเก่งอะไรหรอกพี่แต่มันครอบครัวหนูใช่ไหม
มันสูญเสียน้องหนูคนที่สาม
มันน้องคนเดียวอะคนเล็กแล้วมันเพิ่งจะสิบแปดเองอะพี่
หนูแขนหนูแขนมากหนูไม่ให้อภัยด้วย

คือความเป็นคนมันต้องมีจิตสำนึกอะพี่
ยิงคนขับคือทุกคนต้องตายอะพี่
ใช่ป่ะหนูไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงว่าเขาจะโกรธแค้นอะไรกันอะ

ส่วนในบอลน้องชายของนายปฐมพงศ์บอกว่า

ปฐมพงศ์คือคนขับรถกระบะที่ถูกยิงนะครับ
โดยยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกับผู้ต้องหาทั้งสองคนนะ
แต่ว่าทะเลาะกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้ว

เชื่อว่าเหตุยิงครั้งนี้ต้องมีคนสั่งการอยู่เบื้องหลัง
เนื่องจากเป็นไปไม่ได้ที่คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย

จะมารู้ตัวบุคคลมารู้ทะเบียนรถของพวกเขา
ส่วนตัวเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สงสารน้องที่ต้องมาเสียชีวิตกับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
สภาพคนยิงดิ ผมว่าคุณน่า

ว่ามีเด็กอายุสิบแปดเองพี่
อยู่ในรถมันมันต้องมีพี่ใช่

ผมไม่รู้จักใครในรถแล้วมึงจะกลับมาไหมเขาโทรตามมึงมาเนี่ย
อืมก็เนี่ยแล้วก็ต้องขยายผลแหละ
ส่วนสองคนนี้ที่จับได้แล้วก็ตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่ม